เลือดร้อนจริง กระบะห้าวปาดหน้าทุบกระจก ค่ะ

นี่แหละไม่มีคาถาของเบิร์ตของปุ้ย

ถ้าช่างมันนะไม่มีปัญหาแบบนี้หรอก
ใช่ค่ะนี่แหละครับรถกระบะสองคัน
ขับไล่ปาดหน้ากัน
แล้วจอดจะเอาเรื่องกันครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหมีพลเมืองดีใจพี่ได้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

เมืองท่องเที่ยวเนี่ย

ช่วงแยกไปแม่ห้องศรกับอำเภอเสมิง
รถกระบะที่ติดกล้องพยายามเร่งเครื่องแซงซ้าย
แต่สุดท้ายรถกระบะคู่กรณีเป็นรถกระบะ
ตู้ทึบส่งของตามมาทันครับคุณผู้ชมฮะ
แซงมาปาดหน้าแล้วจอดขวางแบบนี้นะครับ
แล้วคนขับก็วิ่งลงมา

ให้เปิดประตูไปดูครับ
ควรอะไรครับ ควรอะไรครับขับรถมาจี้คนอื่นเขาก่อนครับ

ไม่ได้จี้พี่เขาขับจี้ผมเลย

ตามมาอยู่ใจเย็นๆพี่ สวัสดีครับหนึ่ง

ครับเอ่อพอดีโดนรถกระบะเขา

พี่คันนี้ไม่รู้ทำไงโทรแจ้งตำรวจ

นี่แหละครับส่วนคนที่ลงมา

พลเมืองดีโอ้โหพี่ใจพี่ได้ว่ะ

เฮียขับรถนะฮะเจตนาต้องการ

ขับรถบนท้องถนนอาจจะมีเรื่องผิดใจ

แต่การปาดหน้าแล้วลงไปทุบกระจกหักที่

โอ้โหมันไม่ควรกระทำอย่างยิ่งครับ

มันจะกลายไปกลายเป็นคดีอาญา
ทำให้เสียทรัพย์นะครับ

ไปจอดที่ป้อมฟ้องตำรวจนู่น

แต่ถ้าผ่านไปแล้วก็ขอชื่นชมกันแล้วกัน

ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาระงับเหตุ